ณขณะนี้เริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแล้วเช่นเดียวกัน
เพราะอ้างว่ามีรายชื่อของคนไทยไปเกี่ยวข้องด้วย
และในวันพรุ่งนี้ในช่วงสายๆ ปปงก็เตรียมแถลงข่าวความชัดเจนเรื่องนี้ด้วยครับ
นอกจากปปงแล้วในฝั่งของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมนายสังสิทธิพิริยรังสรรค์นั้น
ก็เรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบบุคคลและนิติบุคคลที่มีรายชื่อเพื่อให้เกิดความชัดเจน
โดยนายสังสิทธิ์นั้นระบุว่าสถาบันการเงินโลกชี้ให้เห็นแล้วว่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยมีเงินไหลออกนอกประเทศไปกว่า สองแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อปี
สาเหตุเพราะคนไทยเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศ
แล้วไม่ส่งกำไรกลับมาเนื่องจากต้องเสียภาษีถึงร้อยละยี่
ทำให้บุคคลและนิติบุคคลนิยมแห่เอาเงินไปฝากที่ประเทศปานามา
เพราะเสียภาษีเพียงแค่ร้อยละหนึ่ง
หรือบางทีก็ไม่ต้องเสียเลย
แต่ทั้งหมดไม่สำคัญไปกว่าได้เอาเงินไปทำธุรกิจจริงหรือไม่
เพราะบางส่วนต้องยอมรับว่าเป็นเงินที่ไม่สุจริต
จึงพยายามให้คนของประเทศปานามาตั้งนิติบุคคลให้
เพื่อง่ายต่อการทำธุรกรรม

เกือบทุกประเทศล้วนโดนกันทั่วหน้า
ยกเว้นสหรัฐอเมริกา
จะมีรายชื่อก็เป็นคนที่เกษียณอายุแล้ว
เท่าที่ทราบมีคนไทยมากถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ ราย
และบริษัทหลักทรัพย์ของคนไทยอีกจำนวนหนึ่ง
ที่มีรายชื่ออยู่ในเอกสารที่หลุดรอดออกมาในครั้งนี้
ไม่ใช่แค่ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด รายตามที่เป็นกระแสข่าว
อยากเรียกร้องให้บริษัทนั้นได้ตรวจสอบ
รวมไปถึงตรวจสอบบุคคลที่ถูกเปิดเผย

พร้อมทางแก้ปัญหาระยะห่างระยะว่าง
ด้วยการปรับภาษีนิติบุคคลให้เท่ากับภาษีบุคคลธรรมดา
เพื่อไม่ให้เกิดการหลีกเลี่ยงภาษี
เพราะจะสามารถตามแกะร่องรอยที่มาของเงินได้
ขณะเดียวกันก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้ไข
ซึ่งปปงนั้นก็เตรียมที่จะเพิ่มมูลฐานความผิด
กรณีหลีกเลี่ยงภาษีอีกหนึ่งมูลฐานด้วยครับ